มาถึงเรื่องของวัคซีน
คุณผู้ชมจำน้องน้องน้ำค้างได้ไหมฮะ

แล้วปรากฏว่าเป็นเจ้าหญิงนิทราที่โพสต์รูปตอนนี้
ตอนเธอกำลังฉีดนะฮะ ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับกับครอบครัวนะครับ ค่ะ
ล่าสุดนะฮะ น้องน้ำค้างเสียชีวิตแล้วครับ
กรณีที่นางสาวทิสากรหรือว่าน้องน้ำค้างอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับ
เธอไปรับการฉีดซีโนแวค เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ
ซึ่งหลังจากฉีดไปได้สามสิบนาทีครึ่งชั่วโมงก็ยังปกติดีไม่มีอะไร
แล้วก็ผ่านไปสองวัน พอสองวันปั๊บครับ
ไปเดินซื้อของที่ตลาดที่ปักทงชัยนะฮะมีอาการผิดปกติ
ปวดศีรษะอย่างรุนแรงครับกู้ภัยต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลปักทงชัยก่อนในตอนนั้น
แล้วก็ย้ายมารักษาต่อที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
แล้วก็มีความผิดปกติในเส้นเลือดสมองบริเวณรอยต่อเส้นเลือดแดงกับเส้นเลือดดำ
ตอนนั้นหมอชี้ว่าเป็นความผิดปกติแบบนี้พบไม่ได้บ่อยนะ
ส่วนใหญ่ไม่แสดงอาการแล้วก็ไม่ทราบสาเหตุที่ชัดเจน
อาจจะเป็นความผิดปกติที่มีมาแต่กำเนิด
ต่อมาแพทย์ก็ผ่าตัดระบายเลือดออกจากโพรงสมองครับ
แล้วก็ให้เธอนั้นพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
แต่ตั้งแต่ผ่าตัดมาน้องไม่รู้สึกตัวนะครับ
เป็นเจ้าหญิงนิทรานับจนถึงวันนี้ก็กว่าสามเดือนแล้ว
ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับเพื่อนของน้องน้ำค้างโพสต์ข้อความบอกว่า
เดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามทุ่มห้าสิบเอ็ดนาที เพื่อนหลับไหลไปตลอดกาล
ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวถามไปยังนางเมืองพันธ์สำโรงครับ
เป็นแม่ของน้องน้ำค้างคุณแม่เล่าแบบนี้บอกว่า
ตลอดเวลาสามเดือนเนี่ยนะที่น้องเป็นเจ้าหญิงนิทราเนี่ย
กับครอบครัวภาวนานะครับบอกว่าให้เกิดปฏิหาร
ให้ช่วยให้น้องฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง
แต่สุดท้ายครับปฏิหารไม่เกิดกับครอบครัวนี้
น้องน้ำค้างเสียชีวิตอย่างสงบเมื่อคืนวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาครับ
ตอนนี้แม่บอกว่าที่ห่วงเนี่ยต่อไปคือห่วงไดมอนด
ไดมอนด์คือคนที่คลานอยู่เมื่อกี้ฮะมีรูปอยู่นะครับ
คือไดมอนด์เป็นลูกชายของน้องน้ำค้างขวบเดียวฮะนี่นี่ฮะ
แล้วที่สำคัญคือคุณพระราพรคุณผู้ชมฮะ
ร้องถามหาแม่ทุกวัน คนเป็นย่าเป็นยายก็ไม่รู้จะตอบยังไงนะครับ อืมค่ะ
ตอบลำบาก ขณะนี้นะครับญาตินำร่างของน้องน้ำค้างนะครับ
ไปประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลศพนะครับที่วัดใหม่โพงามที่ปักทงชัยนครราชศรีมา
บรรยากาศแน่นอนครับเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ข่าวเย็นไทยรัฐขอแสดงความเสียใจอีกครั้งนะครับ